สูงกว่า สองร้อย เมตร ที่อยู่ติดกับร้านอาหารริมถนนกระบี่เขาทอง เย็นเมื่อวานนี้ แล้วตัดสินใจโชว์ skill การกระโดดร่มจากยอดเขาลงมาสู่พื้นด้านล่าง นี่นี่เป็นภาพตอนที่เขาเอ่อก่อนที่จะกระโดดร่มกันลงมา เนี่ย สูงกว่า สองร้อย เมตรอะคุณเขาก็ปีนขึ้นไป เนี่ยติดกล้องไโอ้โห เฮ้ย ว้ด้วย
เลยนะคะ อ๋อเนี่ยก็ลงตรงลานตรงนี้พอดีเนาะ อ่าจังหวะดีจังเลย อืม อืม ก็บอกแล้วเขาเป็นนักกีฬาอาชีพ
นี่แหละภูเขาหินปูนก็เป็นอีกหนึ่งความสวยงามของไทยไง
คือต่างชาติเขายังอยากมาถ่ายหนังใช่ไหมฟาส
เขาบอกติดใจภูเขาหินปูนแบบนี้เหมือนกัน
ก็ลองไปเที่ยวไปชมแต่อย่าไปทำแบบนี้
ถ้าเกิดว่าไม่เคยทำอันตรายนะฮะ